ทีนี้มาดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

บิ๊กไบท์ขี่มาแล้วก็ชนกับผู้ชายที่กำลังข้ามถนน

โอ้โห ผู้ชายกำลังจะเดินข้ามถนนแล้วโดนบิ๊กไบท์ชนจังหวะเนี้ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงค่ำนะคะ
ที่ถนนสายเลขด่านซ้ายฝั่งขาออก
ตรงกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลย
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพเมืองเลย

พบศพนายภูนศักดิ์จันทราอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลกุฎป่อง
สีดำไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนพังเสียหาย
คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยคือนายสกลขุนจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านอำเภอเมืองเลยค่ะ

ทราบว่านายภูนศักดิ์คนที่ข้ามถนนเนี่ยนะคะ
กำลังเดินข้ามถนนอยู่ดี
แล้วรถบิ๊กไบท์ก็วิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชน
จนทำให้นายภูนศักดิ์กระเด็นกระแทกพื้นเสียชีวิต

แล้วก็รถเก๋งที่จอดอยู่ริมทางเสียหายด้วย
หลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวคนขี่รถบิ๊กไบท์ไปสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ